เรื่องของคุณแตงโมคดีคุณแตงโม
วันนี้ก็มีแม่น้ำสายใหม่ให้มาติดตามค่ะ
โดยนายรัชพลศิริสาครทนายความค่ะ
วันนี้เนี่ยไปแจ้งความขอให้สืบสวนสอบสวน
ดำเนินคดีเพิ่มเติมกับคนบนเรือสปีดโบ๊ทนะคะ
ข้อหาให้การเท็จและทำลายหลักฐานในคดี
นี่เลยค่ะ รัชพลศิริสาครนะคะ ก็ไปที่สภ.เมืองนนทบุรีแหมวันนี้อย่างที่บอก
หัวบันไดไม่แห้งจริงไปแจ้งความคนบนเรือนะคะโดยบอกว่า
วันนี้มาในฐานะพลเมืองดีขอให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนห้าคนบนเรือ
ดำเนินคดีในข้อหาให้การเท็จและข้อหาทำลายพยานหลักฐาน
ข้อหาให้การเท็จเนี่ยนะคะจากกรณีที่คนบนเรือบอกว่าไม่เห็น
ช่วงที่แตงโมตกเรือแล้วก็ที่บอกว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ
ซึ่งคุณรัชพลบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะเรือมันเล็ก
แล้วคุณแตงโมก็ไม่ใช่วิญญาณเขามีตัวตนเพราะฉะนั้นเวลาเดินไปไหนมาไหน
ต้องเห็นสินะคะส่วนข้อหาที่สองทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่า
มีการดื่มแอลกอฮอลกันบนเรือตนเองก็เห็นจากข่าวว่า
มีการงมหาแก้วขวดวายในแม่น้ำเจ้าพระยา
ทำให้สงสัยว่าพยานหลักฐานต่างน่าจะมีการถูกทำลายหรือเปล่า
ก็ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายในข้อหา
เกี่ยวกับการทำลายพยานหลักฐานซึ่งทั้งสองข้อหาเนี่ยมีโทษ
อย่างให้การเท็จเนี่ยโทษจำคุกหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
ข้อหาทำลายพยานหลักฐานโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท
นายรัชพลบอกเชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
แต่ขอให้ตำรวจมาสอบสวนทั้งห้าคนบนเรือเพิ่มว่าจะเอาผิดได้ไหม
เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นมีการแจ้งข้อกล่าวหา
มีแต่แจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ซึ่งในส่วนการทำลายพยานหลักฐานเนี่ยตรงนี้ผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญในคดีนะครับ
เพราะว่า ไอ้การ เมากับไม่เมาเนี่ยครับแล้วก็มาขับเรือเนี่ยนะครับมัน
มันส่งผลต่อรูปคดีนะครับเพราะว่ามันมีผลทำให้ติดคุกกับไม่ติดคุกได้เลย
ผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญในคดีครับเพราะฉะนั้นถ้าหากปล่อยไว้เนี่ยนะครับไม่ดำเนินคดีเนี่ย
ผมว่ามันจะเกิดความเสียหายต่อคดีครับผม
ก็ตามกันต่อนะคะมันก็มีประเด็นใหม่เพิ่มขึ้นมาจากทนายรัชพลที่วันนี้ไปแจ้งข้อหานะคะ